ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ บอกว่าเป็นภรรยาของผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งได้ไหมฮะ
แล้วก็ออกมาเปิดเผยใช่มันเคยเป็นข่าวไปแล้วที่เธอบอกว่าอยู่ดีก็มีเรื่องมีราวกัน
เธอก็เลยใช้ม่งใช้มีดแล้วก็ไปโดนสามีจนบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาล สุดท้ายเนี่ยไปมีพยาบาลมาเฝ้าไข้ ค่ะ
แล้วเขาจะขอหย่า ถูกแจ้งตำรวจจับอะไรพวกนี้นะฮะ อ๋อ เนี่ยที่โรงพยาบาลนะ เธอก็พยายามเรียกร้องขอความเป็นธรรม
บอกอุตส่าห์ขายของขายของช่วยสามีได้เลื่อนคงเลื่อนขั้นเป็นผอสามีกับบอกแหมเธอเป็นแค่แม่ค้าขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวไม่เหมาะสมกับเขา
ผู้หญิงคนใหม่นี่เป็นพยาบาลที่เหมาะสมกันดี วันนี้เธอบอกเธออยากให้คุณกันจอมพลังเนี่ยมาช่วยเหลือทางด้านของคดีความนะฮะ
เพราะตอนนี้กลายเป็นว่าเธอเองก็ถูกฟ้องร้อง

หลังจากสามี ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล
ก็มีผู้หญิงคนนี้มาคอยดูแลไม่ห่าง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

มาทำแบบนี้ทำไม เหมือนกับ

อันนี้ในมุมของ ของผู้หญิงคนนี้นะคุณศรีดานะที่เธอบอกเป็นภรรยาหลวงของผอนะฮะ
มันเคยเป็นข่าวไปครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะแต่วันนี้เธอบอกเธอมีหลักฐานเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อยากให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือ วันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเรานะฮะได้คุยกับคุณศรีดานะครับ
เธอบอกเธออยู่กินกับสามีก็คือผอโรงเรียนมาสามสิบปีมีลูกด้วยกันด้วย
คบหาอยู่กินกันตั้งแต่สามียังไม่ได้เป็นครูอะ ต่อมาก็สมัคร สอบเข้าครู
แล้วก็เนี่ยฮะเจริญก้าวหน้าจนเป็นผอโรงเรียนชีวิตก็ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร
กระทั่งมันมีการกู้เงินมาปลูกบ้านที่เพชรบุรี แล้วก็เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับหนี้ที่กู้มา
เธอก็ตัดสินใจนะฮะ มาขายก๋วยเตี๋ยวที่นนทบุรีเพื่อหารายได้เสริมช่วยสามี
สามีก็อยู่กับลูกที่จังหวัดเพชรบุรีเหมือนเดิม ทีนี้ก็เริ่มเห็นสามีเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแล้ว
หลังสอบเป็นผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เพชรบุรีได้ ไม่หวานเหมือนเดิมชวนทะเลาะบ่อยขึ้น
เธอก็เริ่มหาหลักฐานจนไปเจอเครื่องประดับของผู้หญิงเนี่ย ตกอยู่ในรถสามีเธอก็คิดว่า ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของเนี่ย
เครื่องประดับเนี่ยอาจต้องการวางไว้ให้เธอเห็นก็ได้ นี่อันนี้เธอบอกอันนี้เธออ้างว่าไปเจอในรถสามีนะ
ต่างหูนี่นะฮะเหมือนกับตั้งใจทำตกไว้ให้เธอเห็นหรือเปล่า เธอก็ไปถามสามี สามีก็ยอมรับว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงจริง อืม
เมื่อช่วงสงครานที่ผ่านมาสามีมาขอหย่าเธอ บอกจะให้เงินสามแสน บอกว่าขายที่ดินมรดกได้แล้ว
เดี๋ยวจะเอาเงินอีกส่วนนึงเนี่ย ไปให้ผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นเพื่อนสนิทเป็นพยาบาลเนี่ยเทรดหุ้น
วันนั้นเธอบอกเธอโกรธมากเธอก็วิ่งเข้าไปในครัวคว้ามีดมาจะแทงสามีสามีก็มากอดเธอไว้จากทางข้างหลัง
มีการยื้อยุดฉุดกระชากันเกิดขึ้นมีดมันก็เลยไปโดนเข้ากับมือกับท้องของสามี
จนมีวันหนึ่งเธอเข้าไปเจอคือผู้หญิงคนนั้นที่เป็นพยาบาลที่บอกเป็นเพื่อนสนิทกันเนี่ย
มายืนอยู่ข้างเตียงสามีแล้วมีตำรวจอยู่ในห้องด้วย โดยผู้หญิงคนนั้นเป็นคนพาตำรวจมานะฮะ
บอกว่าสามีเธอเนี่ยยังกลัวเธออยู่ว่าจะมาทำร้ายอีก แล้วหลังจากวันนั้นสามีเธอก็ฟ้องหย่าเธอ
ติดเครื่องดักฟังตามถ่ายคลิปเพื่อจะหาหลักฐานว่าตกลงแล้วไอ้ภรรยาใหม่เนี่ย
คือผู้หญิงคนนั้นคือพยาบาลคนนั้นหรือเปล่านะจนช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเธอก็สืบได้ว่า
สามีกับผู้หญิงคนนั้นไปอยู่ที่โรงแรมด้วยกันเธอก็ไปเฝ้าทั้งคืน
จนเห็นทั้งคู่เนี่ยออกมาจากโรงแรมจริง ก็ส่งไลน์ไปต่อว่าสามีทำนองว่า
ถ้าเลือก ถ้าเลือกกันแล้วเนี่ยไม่ทำตามที่เธอร้องขอเนี่ย เธอก็จะสู้ตามแนวทางของเธอ
เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของเธอแล้วก็ลูกด้วยนี่เธอบอกเธอก็มีชัดหลักฐานต่างนะฮะ
แล้วก็ถามว่าช่วงที่เธอป่วยเป็นโควิดเนี่ยสามีหายไปไหนทำไมไม่มาดูแลทำไมติดต่อไม่ได้
นี่ฮะยังมีข้อความที่พูดกันเรื่องการฟ้องหย่าการถอนฟ้อง
แต่สามีก็ยังบอกว่าคนอื่นเนี่ยยังมีสองสามคน
เอาเนี่ยเธอก็มีหลักฐานแชทข้อความต่างเนี่ยนะฮะ
แล้วเธอก็บอกเมื่อหกตุลาคมเนี่ยเธอไปเห็นสามีเนี่ยพาหญิงสาวคนนั้นไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แล้วมีการนั่งโอบเอวกันเนี่ยเธอบอกวันนี้เธอมีหลักฐานเป็นคลิปต่าง
ข้อความในไลน์ที่เราด่าผู้หญิงเราด่าหยาบคายก็จริงแต่มันอยู่ในไลน์ส่วนตัวคุณเป็นอะไรกัน
ข้อความส่วนตัวของเมียไปให้คนอื่นมาฟ้องเมีย
คุณอยากจะหย่าแต่ทำไมคุณเป็นคนทำให้เดือดร้อนทุกสิ่งทุกอย่าง
เหตุเกิดที่คุณอยากมีเมียใหม่คนเดียวเลย
แค่คุณยอมรับแล้วมาตกลงกัน
ตำรวจเขาก็ไม่วุ่นวายสารเสริญอะไรเขาก็ไม่ต้อง มาเดือดร้อน
จะได้ฟังข้อมูลทั้งสองฝั่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นฝั่งของทางคุณศรีดาเขากล่าวอ้างนะ
ในแง่มุมที่ว่ามีหลักฐานแบบนั้นแบบนี้
ฝั่งของหญิงสาวที่
เป็นพยาบาลนะฮะเธอก็บอกว่าอย่างนี้ฮะ
ความสัมพันธ์ของเธอกับผอโรงเรียนเนี่ยไม่มีอะไรเกินเลยจริง
เธอเป็นแค่ที่ปรึกษาเรื่องการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจ
ของพอโรงเรียนในปัญหาที่เกิดขึ้นกับภรรยาเท่านั้น
ถามว่าเอ๊ะทำไมผอต้องไปอยู่โรงแรม
เพราะนั่นคือที่ปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดป้องกันไม่ให้ใครเนี่ย
มาทำร้ายร่างกายซ้ำได้อีก เรื่องที่เกิดขึ้นทางผอก็ไปแจ้งความ
คดีพยายามฆ่ากับภรรยาไว้แล้วส่วนตัวเธอก็แจ้งความ
ข้อหามินประมาทนะฮะอันนี้ในมุมที่เธอยืนยันนะครับ
ทุกผู้ชมครับ ส่วนทางผอโรงเรียนนะฮะ ก็ นี่ฮะปฏิเสธจะให้ข้อมูลนะฮะ แล้วก็บอกว่า นี่ เรื่องราว
มันก็เป็นอย่างที่ อีกฝั่งนึง ฝั่งของผู้หญิงอีกคนนึงนะฮะ
ที่เขาก็ยืนยันนะฮะว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยนะครับ

เพื่อจะไปร้องขอความเป็นธรรมนะฮะ
เรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่